หนึ่งสองสาม

จัดทุกวันยายเจ๊ก็ไม่เคยอยู่ร้าน
ร้านเรานี่มันเงียบซะวังเวงเลยอะ
แล้วคนเราเดี๋ยวนี้ไว้ใจยากนะ โจรมันเยอะ นี่พูดเป็นเล่มไปนะก็มาเย็นวานเนี้ยผู้หญิงใส่ทองสองสลึง เอาทำไมกัน โจรมันเยอะขนาดไหน เออ
ตายคาที่เลยอะ โดนโจรจี้ รถชน

เฮ้ย โอ้ยกล้วยขาวมากเลย ผี
โอ้ยนี่ผีอะไรกันล่ะคะพวกคุณพี่ก็ เนี่ยคนค่ะ ผี

คะ อ้าวอ้าว น้าน้าแก่แล้วเดี๋ยวน้าช็อกตาย
เรื่องแบบนี้ขอไปชั่นเสี่ยงตายดี กว่า อย่างนี้เหรอ อุ้ยสละตนให้เพื่อน

คนเจ้าค่ะคุณพี่ ไม่เชื่อ บอลบอลบอล ไอ้เบิร์ด
จะถึงอยู่แล้วเนี่ย ทำไมอะ อย่าจับบอล
และถ้าเกิดเขาเป็นผีจริงๆอะถ้าเขาเข้าอ่างทองมันจะทำยังไง

โอ้โห

อย่าเพิ่งเถียงกันเลยค่ะ คุณพี่ น้องเป็นผีเปล่าจริงๆ

อะไรวะ หลบเลย จับยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมตัวพี่เย็นนะคะ

พี่ไม่ใช่ผีแต่พี่อยากจะ

เป็นคนค่ะวันนี้หนูมาเนี่ยเพราะ ว่า แล้วนี่ แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
คนแต่งตัวแบบนี้เราอย่าไปพูดกับเขาแบบนี้เขา
ยุคเราก็ต้องใช้ภาษาย้อนยุค ฮะ ย้อนยุคไม่ยากเลย เดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดู อ๋อคนโบราณน่ะเหรอมันย้อนยุคไงวะพี่ ยังไงวะ ทำยังไง
แม่นาง พี่เคยพูดได้เหรอพี่พูดได้เหรอย้อนยุคอะ เฉียบเลย เออ ได้ได้ย้อนยุค แม่ เก่งว่ะ เป็นคำพูดแบบ

เจ้าเป็นเยี่ยงไรเจ้ามีการอันใดไม่

เจ้าต้องการอะไร
พูดมาบัดเดี๋ยวนี้ก่อนที่ข้าจะบั่นคอเจ้า
แล้วเจ้าค่ะ คือว่า
ข้าอยากจะได้กระต่ายไปขูดมะพร้าวน่ะเจ้าค่ะ
เพราะว่าข้าเนี่ยจะเอากล้วยไปทำกล้วยบวชชีเจ้าค่ะคุณพี่

แม่นางเจ้าคิดอย่างไร
ถึงเอากล้วยหอมไปทำกล้วยบวชชี
หรือว่าเจ้าหาซื้อกล้วยน้ำว้าไม่ทัน

ตอนเดินมาหิวเจ้าค่ะก็เลยหยิบกิน

จะเอาไปขูดมะพร้าวทำกะทิเจ้าค่ะ

จะบ้าเหรอ ฟันไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าว
หนูอยากได้เอาไปขูดกะทิเจ้าค่ะ ไม่ได้เอาไป อุ้ย

เอาไปขุดหัวป้าเองเนี่ย เอาอย่างนี้โก
เมื่อหนูอยากทำกล้วยบวชชีอยากได้กะทิ

ยังจะมาใช้กระต่ายขูดมะพร้าวกันอยู่อีก

กะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ห้าร้อยมิลลิลิตร
ใจไหมคะ ขอดูหน่อยนะคะโอ้อันนี้อันนี้ดีนะคะเนี่ยดูน่าอร่อยมากเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู จะทำขนมมันต้องใช้อันนี้ เข้าใจไหม ค่ะ
นี่ กะทิกล่องแบบลมควัน อ๋อ
เฮ้ย อะไร ควันอะไร อ๋ เฮ้ย ไม่ใช่ควันธรรมดาควันเทียน

พูดแบบนี้พูดลมควัน คนแข่งเขาตาโต
นี่กะทิกล่องแบบลมควันเทียน อ๋ออันเนี้ยถูกสุดแล้ว อ๋อ
ของน้าดีกว่านี่ของน้านี่หัวกะทิเลยสูตรเข้มข้นด้วย ดีกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วย โอ้
อันนี้ถูกเหรอคะหนูไม่เอาแล้วหนูเอาอันนี้

โอ๊ยโอ๊ยอันไหนถูกกันแน่คะเนี่ย เอ้าแล้ว

แบบไหนราคา ถูกที่สุดราคา ถูกที่
เอ้าแล้วตรงกะทิชับก่อแบบไหน